คุณผู้ชมครับช่วงนี้อากาศร้อน
คนที่ที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็กลัวสัตว์จะร้อน
ก็มีการเปิดพัดลมเอาไว้ให้กับสัตว์เลี้ยง
สุดท้ายไฟมันช็อตไฟไหม้บ้าน
หมาแมวโดนไฟคลอกตายไปสิบเอ็ดตัวครับ
โอ้โหเจ้าตัวนี้มันรอดอะ
คือแล้วด้วยเจตนาก็คืออยากให้พวกมันเย็นสบาย

แล้วในบ้านนี้เขามีเลี้ยงหมาเลี้ยแมวไว้เยอะมาก

เร็วมากแล้วก็แรงมากเลยนะฮะจากระเบียงด้านนอกก่อนที่มันเป็นโครงหลังคา
แล้วเขามีพัดลมไงแล้วโครงหลังคามันก็พังถล่มด้วย
ลามเข้ามาในตัวบ้านนะครับดับเพลิงพร้อมกับรถดับเพลิงสามคัน
เข้าไปฉีดน้ำดับเพลิงอย่างเร่งด่วนเนื่องจากว่าบริเวณด้านนอก
มันมีกรงสัตว์เลี้ยงอยู่หลายกรงมีข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ถังแก๊สอาหารสัตว์ก็ถูกไฟวอดไปหมดนะครับ
ตัวที่อยู่ในกรงนั่นแหละฮะถูกไฟคลอกตายออกมาไม่ได้
ขณะที่กำลังเร่งดับเพลิงเมื่อกี้ไงไอ้ตัวเมื่อกี้ดับเพลิงเขาได้ยินเสียง
มีหมาเห่ามาจากในบ้านก็เลยพยายามทุบทุบประตูเพื่อเปิดทางให้มันออกมา
มันก็โอ้โหตัวมันดำแล้วอะนะโดนเขม่านะสุดท้ายมันก็รอดออกมาหนึ่งตัว
หนีออกมาจากกองเพลิงได้อย่างวุดวิด เออมอมแมมเชียวนี่นี่นี่
เห็นแล้วก็ด้วยความตกใจนะครับตื่นตนกวิ่งตะเลิศเข้าป่าไปเลย
เจ้าของเรียกมันก็ไม่มามันก็วิ่งเข้าป่าไปก่อนนะฮะทุกคนก็ลุ้นระทึกกันไป
นะฮะขณะที่ควบคุมเพลิงสุดท้ายใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ คือเพื่อนบ้านคือคุณสันติอายุหกสิบห้าปีบอกว่า
จริงเจ้าของบ้านเขาไปส่งญาติที่สุพรรณบุรีแต่บ้านหลังนี้อยู่นครราชศรีมานะฮะ
แล้วไม่มีใครอยู่บ้านเลยแต่กลัวหมาแมวมันร้อน
ก็เลยเปิดพัดลมทิ้งเอาไว้ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
สักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นไหม้ออกมาจากบ้านหลังนี้
มันเหมือนมีกลิ่นไหม้จากพลาสติกอะครับนะฮะ
แล้วไฟก็ลุกจากระเบียงก่อนเพราะว่าเขาเปิดไฟด้านนอกเปิดพัดลมด้านนอกเอาไว้

สุดท้ายเพื่อนบ้านต้องช่วยกันขนย้ายกรงแมวกรงหมาออกมา
ออกมาได้สองกรงและแมวสี่ตัว
จนมือของชาวบ้านถูกไฟลวกกันไป
แล้วนอกจากนั้นในบ้านมีหมาอีกยี่สิบกว่าตัว

มันมีเลี้ยงไว้ในกรงคุณผู้ชมรอบนอกบ้านไอ้ตัวที่อยู่นอกด้านนอกเนี่ยรอดตายนะ
ไอ้หมาที่เหลืออยู่เนี่ยแต่แมวที่อยู่ในกรงเนี่ยช่วยไม่ทัน
เพราะว่าไฟไหม้แรงก็เลยโดนไฟไหม้ตายกันไป
สุดท้ายแล้วไปตรวจสอบพบซากแมวถูกไฟคลอกตายในกรงเก้าตัว
แมวสีขาวสำลักควันตายอีกหนึ่งตัว
แล้วก็มีหมาพุดเดิ้ลถูกไฟคลอกตายอีกหนึ่งตัว
รวมแล้วหมาแมวตายไปสิบเอ็ดตัว
นะแล้วก็ทรัพย์สินของเขาก็ไฟมอดไหม้หมดทั้งบ้าน
นะครับเบื้องต้นอย่างที่บอกว่าเปิดไฟทิ้งไว้เปิดพัดลมทิ้งไว้

แล้วมันก็เลยเกิดไฟฟ้ารัดวงจรอากาศร้อนด้วย
นะครับความเสียหายก็ไม่ต่ำกว่าสองล้านบาท
ใครจะเปิดพัดลมทิ้งเอาไว้ก็ต้องระวังให้ดีนะฮะ

แล้วช่วยตัวเองไม่ได้ด้วยเพราะว่าอยู่ในกรงด้วยนะ คะครับใช่ใช่ครับ